คุณผู้ชมคะมีหนุ่มวัยสิบแปดปีค่ะนำเงินสดที่พี่สาวฝากให้ไป
ฝากเงินให้หน่อยเขาก็ไปที่ตู้ฝากเงินเลย
ปรากฏว่ากำลังจะใส่เงินในตู้เนี่ยนะมีผู้ชายสองคนมาประกบ
แล้วก็ถามว่าเงินมาจากไหนถามเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเงินของพี่สาวให้เอามาฝากเงิน
พูดแค่นี้ค่ะเขาก็นำตัวน้องอายุสิบแปดเนี่ยนะ
ขึ้นรถไปแล้วก็บนรถมีผู้ชายอีกสอง เป็นสี่ แล้วนะ โอ้ โห
แล้วก็พยายามจะสอบถามที่มาของเงิน
และที่น่าสังเกตคือน้องเขาเล่าให้ฟังว่าผู้ชายที่มาประกบเขาเนี่ย

ตำรวจนครบาลคันนายาวรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายปล้นทรัพย์
ภายในตลาดถนอมมิตร แปดสิบแปด เขตบางเขนกรุงเทพ

ด้านหน้าตู้ฝากเงินอัตโนมัติของธนาคารกสิกรไทย
นายสารวุฒิพึ่งประสบอายุสิบแปดปีเป็นผู้เสียหาย
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
น้องสารวุฒิเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่หน้าตู้ฝากเงิน

น้องสารวุฒิก็ตอบไปนะก็ตอบไปดีว่า
เงินพี่สาวพี่สาวให้เอาเงินมาฝาก
พอตอบไปแบบนี้ผู้ชายสองคนก็พาขึ้นรถ
พอขึ้นไปบนรถมีผู้ชายอีกสองคน
เขาก็ให้น้องสารวุฒิเนี่ยนั่งเบาะหลัง
แล้วก็มีผู้ชายสองคนมานั่งประกบ
ผู้ชายสี่คนที่อยู่บนรถก็เริ่มถามเรื่องเงิน
ถามที่มาของเงินว่าเงินมาจากไหนยังไง
น้องเขาก็ตกใจสิตอบไม่ถูก
ก็ถูกต่อยด้วยค่ะถูกต่อยที่ขมับขวาไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็กลุ่มผู้ชายสี่คนเนี่ยก็ไล่ลงจากรถแต่
ยึดเงินเอาไว้นะเงินแปดหมื่นไม่ให้ไป
แต่ว่าไล่น้องเขาลงจากรถแล้วก็ขับรถหนีไปเลย
ขับไปทางแถวแยกวัชรพล

ก็พบว่าปกติเนี่ยจะปิดให้บริการเวลาสี่ทุ่ม
แต่จากการสอบถามน้องสารวุฒิน้องเขาก็ยืนยันว่า
ขณะเกิดเหตุตู้เงินฝากใช้การได้นะ
เจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องทำการสอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ

จำได้ว่าคนร้ายเนี่ยลักษณะเป็นยังไง
ผิวคล้ำอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อกั๊กสีดำด้านหลังสกรีนคำว่า
หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
โดยรอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตามเส้นทางนะคะ
ว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีก็ต้องดูตลอดเส้นทางเลยว่า
มีใครต้องสงสัยหรือเปล่า
เดี๋ยวจะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ